ส่วนเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็มีทุกวันเรื่องของการทะเลาวิวาส
แล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ต้องแก้ไขจริง
เพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุและคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนนะคะ
เหตุการณ์ที่อ่างทองคือเด็กนักเรียนชายชั้นมหนึ่งกับมสามทะเลาะกัน
แล้วเด็กมหนึ่งพกมีดไปโรงเรียนเฉยเลยเอามีดแทงรุ่นพี่จนบาดเจ็บ
แต่ผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บเขาติดใจอยู่สองประเด็นหลักนะคะพี่อุ๋ย
หนึ่งคือโรงเรียนปล่อยให้เด็กพกมีดไปโรงเรียนได้ยังไง
สองคือหลังเกิดเหตุกว่าจะแจ้งผู้ปกครองผ่านไปตั้งสองสามชั่วโมงอะค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะเหตุการณ์เมื่อวานบ่ายสามโมงขอใช้เป็นนามสมมุติทั้งคู่นะคะเด็กสองคนนี้เป็นเยาวชน
ตอนแรกดูเหมือนไม่ทะเลาะกันแรงนะคะ
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงเรียนเลยค่ะที่อ่างทอง

มีการสวนกลับต่อยกันไปมา
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะเหมือนกับว่ามีการพยายามจะขอโทษแล้วนะ
ตัวรุ่นพี่ขอโทษขอจับมือ
แต่ตัวรุ่นน้องนักเรียนชายชั้นมหนึ่งมีมีดเป็นมีดพับ
แทงไปเลยแล้วแทงตรงหน้าอกด้านซ้ายอะค่ะ
โรงเรียนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองนะคะ
แผลลึกประมาณสองเซนติเมตรเย็บไปสองเข็ม
ทีนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายที่ถูกมีดแทง
คนหนึ่งเป็นคุณปู่คุณปู่ท่านเป็นพระนะคะ
เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดด้วยพระครูถาวรวินัยวงถาวโร
และคุณพ่อของน้องตามไปโรงพยาบาล
คุณผู้ชมดูมีดนะคะที่เด็กนักเรียนชายชั้น
ผู้ปกครองไปดูที่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉิน
ทีนี้ผู้ปกครองไม่พอใจผู้ปกครองสงสัยว่า
ทำไมไม่มีใครแจ้งเหตุ
คือปกติแล้วเนี่ยเด็กจะต้องกลับบ้านประมาณสักแบบ
เย็นก็กลับแล้วเนี่ยแต่แบบผิดเวลา
ห้าโมงกว่าแล้วก็ยังไม่กลับสักที

ไปตามหาที่โรงเรียนนะว่าเอ๊ะทำไมยังไม่กลับบ้านสักที
ถึงรู้ว่าเด็กถูกแทง
นี่ค่ะมันใกล้หัวใจด้วยเนอะ อกด้านซ้าย โอ้โห
ก็มีการเย็บแผลนะคะนอนรอดูอาการสักพักแล้วก็กลับบ้านได้
ต้องคุยกับทางผอโรงเรียนนิดหนึ่ง
ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะร้อยตรีถิติวุฒิบอกว่า

ที่แจ้งเหตุช้าก็เพราะว่าต้องรีบนำเด็กที่เจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ส่วนคุณปู่ของน้องที่บาดเจ็บที่ท่านเป็นพระเป็นถึงเจ้าอาวาสที่ท่านโกรธมาก
ท่านต้องการคำตอบว่าทำไมผ่านไป สองสาม ชั่วโมงหลังเกิดเหตุแล้วเพิ่งแจ้ง
แต่คุณปู่ของเด็กบอกว่า
มันขนาดนั้นเลยเหรอระหว่างส่งมันก็โทรได้เนอะ

แล้วก็ติดใจว่าแล้วทำไมปล่อยให้เด็กนักเรียนพกมีดไปโรงเรียนด้วย
มีดใช่ไหม หรืออะไรมีด เตรียมมาจากบ้าน แล้วถามผอนี่ผออ้ำอึ้งปัดไม่พูดอะไรให้กระจ่าง ดีก็รู้เรื่องจากหลวงปู่รู้เรื่องกันเองฮะ หนึ่งผมเป็นพวกเอาเด็กก่อนไปที่ทางทำเด็กส่งโรงพยาบาล

คงจะต้องให้ฉันไปติดต่อสืบหาเอง

เกิดอุบัติเหตุแทงกันขึ้นมา
ทั้งครูทั้งพอโรงเรียนไม่เคยแจ้งเลย
สงสัยข้อนี้ตอบมาสิมันคืออะไร
ท่านคือคุณปู่ของเด็กที่บาดเจ็บนะคะ
พระครูถาวรวินัยวงศ์
ท่านก็เลยพาหลานไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ตกลงเรื่องของค่าเสียหาย
วันนี้คุณครูเชิญผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย

มีสหวิชาชีพมาร่วมด้วยนะคะ

โรงเรียนจะมีการพักทันเด็กที่ก่อเหตุนะคะ

อันนี้เป็นเบื้องต้นการลงโทษเบื้องต้น

ก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะถึงขั้นเอามีดแทง
พระครูถาวรวินัยวงศ์คุณปู่ของเด็กที่บาดเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังว่าหลานชายแผลยังอักเสบ
ยังต้องล้างแผลอยู่อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าติดใจมากเลยก็คือ
ผอโรงเรียนกับคุณครูของโรงเรียนนะคะ และเวลานั้นมาพูดว่า ฟาดไปแล้วขอโทษ จะขอโทษเพราะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น ฝากขอโทษนะครับลูกลูกผมก็ไปโรงเรียนทุกวันครับผมผมไม่รู้ ว่าพกพกอะไรไปครับ วุฒิภาวะความ
พอความเป็นครูมีเท่านี้เองเหรอ แถมครูที่พาไปส่ง บอกกับคนเจ็บอีกว่า ถ้าทางไหนโรงพยาบาลหรือทางไหนก็ถามว่าเกิดเหตุยังไงมาบอกว่าแย่งมีดกันแล้วพลาด
คืออย่างนี้นะคะทางคุณปู่ของเด็กอะค่ะ

แล้วอยากจะสาวไปให้ถึงการทำงานของครูและ

แต่เรื่องของคดีความก็ด้วยความเป็นเด็กและเยาวชน
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของคดีเด็กและเยาวชนนะคะ
ดูเหมือนหลวงพ่อน่าจะติดใจที่สุดคือเรื่องการแจ้งเหตุนั่นแหละ